พรุ่งนี้ก่อนเริ่มต้นทำงานใหม่มาตรวจสอบการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศ
รวมถึงปรากฏการณ์ต่างที่เกิดขึ้นกับโลกของเรากันหน่อยนะครับ
ในระยะนี้ยังคงต้องจับตาเรื่องของฝนในบริเวณพื้นที่ภาคใต้
แม้ว่าปัจจัยสำคัญอย่างบริเวณความกดอากาศต่ำที่ทำให้เกิดฝนตกหนักในช่วงปลายสัปดาห์ที่ผ่านมาจะลงทะเลไปแล้วนะครับ
แต่ว่าก็ยังมีกลุ่มฝนที่เคลื่อนที่มาจากฝั่งอ่าวไทยพาดผ่านในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ตอนกลางไปถึงตอนล่างอย่างต่อเนื่อง
แน่นอนนะครับฝนตกเยอะแบบนี้คลื่นก็ยังคงสูงนะครับชาวเรือก็ยังต้องเพิ่มความระมัดระวัง
และที่สำคัญครับเมื่อใดก็ตามในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ฝนยังคงตกหนักแบบนี้ตอนบนครับ
ก็จะเห็นดวงจันทร์ในค่ำคืนนี้ใหญ่กว่าคืนอื่นนะครับ
เป็นตำแหน่งที่ดวงจันทร์อยู่ใกล้โลกของเรามากที่สุดในรอบปีครับ
ก็จะทำให้ในค่ำคืนนี้เราจะเห็นดวงจันทร์นั้นสว่างกว่าปกติประมาณ สามสิบ
แล้วก็ขนาดใหญ่กว่าปกติประมาณสิบ

จะใหญ่กว่าในค่ำคืนนี้ด้วยนะครับนี่คือภาพรวมการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศ
รวมไปถึงปรากฏการณ์ที่ตื่นตาตื่นใจในค่ำคืนนี้ที่นำมาฝากให้กับทุกท่านได้ติดตามกันครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ